คุณผู้ชมที่ปราจีนบุรีค่ะมีอุบัติเหตุรถกระบะชนกันสามคันรวด
เหตุการณ์นี้มีคนบาดเจ็บสองคนเดี๋ยวไปดูภาพเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกันก่อน
อันนี้คือภาพจากกล้องหน้ารถนะคะคุณผู้ชมค่ะถนนสายสามศูนย์สี่กบินบุรีปักธงชัย
ค่ะเดี๋ยวคุณผู้ชมลองดูนะคะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายเมื่อวาน รถกระบะตัดหน้ากระบะอีกคันหนึ่งนี่แล้วมาแบบนี้เลยค่ะ ข้ามร่อง ข้ามเลนมาเลย
กลางถนนมาอีกฝั่งหนึ่งเลยอะค่ะและรถที่ติดกล้องหน้ารถเอาไว้ก็เลยเนี่ยเต็มเต็มอย่างที่เห็นในภาพ
เขาก็ขับมาทางตรงของเขาดีเลนของเขา

แล้วก็พุ่งมาอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้ปึ้ง
เจ็บสองนะคะถูกนำส่งโรงพยาบาลกบินบุรีนะคะ
บอกว่าเขาขับรถมาจากศรีมหาโพธิ
จะไปส่งรังกระดาษที่กบินบุรีขับมาเลนขวาสุด
วิ่งอยู่เลนซ้ายหักรถเข้ามาเลนขวา
ตัดหน้ากระทันหันหลังจากนั้นเนี่ยค่ะ
ก็เลยมีรถกระบะคันหนึ่งก็พุ่งข้ามร่องกลางถนนไปอีกฝั่ง
ชนรถอีกคันที่เขาขับมาทางตรงของเขาตามเลนปกตินะคะ
ก็มีบรรทุกผลไม้อะไรกันมาด้วย
ล่าสุดค่ะต้องมีการนำรถกระบะอีกคันนึง
มาขนถ่ายรังผลไม้เพื่อเอาไปขายที่ตลาดโปกไผ่
ที่ศรีมหาโพธิตำรวจภูทรกบินบุรี
ก็จะต้องเรียกมาสอบปากคำนะคะ

ก็เห็นภาพตอนปลายทางอะเนาะ
แต่คันที่มีกล้องหน้ารถเขาก็ขับมาเลนของเขาปกติ
ของเขาปกติใช่ค่ะเพราะว่าอีกฝั่งนึงข้ามฟากมาเลยอะ
บางทีเราก็ไม่คิดนะว่ามันจะมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นกับเรา